พยานปากสำคัญอีกคนนึงเมื่อกี้ดอมให้คุณให้ดอมให้คุณผู้ชมได้รู้จัก

เคยได้ยินแอมพูดว่าแอมอยากฆ่าแด้
เออนะครับทำให้บิ๊กโจ๊กครับ
ท่านสุรเชษฐ์หักพานครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ที่เสียชีวิตที่อุดรธานีและผู้เกี่ยวข้องมาให้ปากคำใช่ไหม
ชี้ว่าแอมเป็นคนฆ่าแด้
คือคุณผู้ชมต้องเข้าใจตำรวจทำงานนะ
คือเขาอาจจะไม่ได้มีประจักษ์พยาน
แต่เขาต้องหาอะไรที่มันเชื่อมโยงและชี้ชัดได้ว่า
ใครตายจากอะไรเพราะอะไร

ประเด็นสำคัญคือการพูดถึงสาเหตุการลงมือของแอม

โดยแอมวางแผนวางยาฆ่าแด้สองครั้ง

ร่วมกับนางสาวแอมนะครับ
ก่อเหตุวางยาในแด้จนเสียชีวิต
แค่บอกว่า รู้สึกสงสัยว่าแอมจะเป็นคนก่อเหตุ
และเคยได้ยินว่าแอมพูดบอกว่า
อยากฆ่านายแด้ครับเมื่อกี้ฟังเจ้าตัวแล้วนะ

เมื่อวานนี้พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหา
ฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อนเพิ่มเติมกับแอมนะครับ
ในกรณีการเสียชีวิตของสารวัตรปู
ซึ่งเสียชีวิตเมื่อวันที่หนึ่งเมษายน

แล้วท่านหมดสติหมดสติหัวใจวายเฉียบพลันนะฮะ
พบหลักฐานและข้อมูลต่างชี้ชัดว่า
แอมเป็นผู้ก่อเหตุทำให้สารวัตรปูเสียชีวิต
โดยการใช้ไซยานายให้สารวัตรปูดื่มนะครับ
ทำให้ขณะนี้เนี่ยแอมถูกตั้งข้อหาแล้ว
ในสองคดีด้วยกันคือหนึ่งนะครับหนึ่ง
การเสียชีวิตนะครับการเสียชีวิตของนางสาวก้อย
ที่ชวนไปปล่อยปลาที่จังหวัดราชบุรี นะครับ อาค่ะ
คดีการเสียชีวิตของสารวัตรปู
ที่ชวนไปทำบุญที่องค์พระปฐมเจดีจังหวัดนครปฐม
นี่ก้อยนะนี่ก้อยนะนะครับ ขณะเดียวกัน
จากการสอบปากคำพยานหลายปาก
และจากหลักฐานที่มีทำให้คดีนี้
อาจจะไม่ได้ตัดจบที่แอมคนเดียวครับคุณผู้ชม

โจ๊กระบุว่าอาจจะมีคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
อีก สองถึงสาม คนเดี๋ยวถ้าหลักฐานชัด
หมายจับจะไปขอเลยนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ คุณผู้ชมแต่ว่าถ้าเกิดว่าในมุมของกองปราบนะ
กองปราบมองว่าแอมน่าจะก่อเหตุคนเดียว
อันนี้คือในมุมของกองปราบนะคะเพราะว่าอะไร
คือตำรวจเขามีพยานหลักฐานต่าง
เขาบอกว่ามันเพียงพอที่จะเอาผิดได้รัดกลุ่มเพียงพอค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยรองผู้บังคับการปราบปรามบอกแบบนี้
บอกว่าคดีนี้เนี่ยนะคะมีพยานหลักฐาน
ประจักษ์พยานแล้วก็พยานวัตถุรวมถึงนิติวิทยาศาสตร์
ดังนั้นตรงนี้เพียงพอ
เพียงพอที่จะเอาผิดกับผู้ต้องหาได้
แล้วนอกจากนี้ก็ยังแจ้งข้อหาแอม
คือตอนนี้คือแอมโดนเรื่องฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ส่วนจะเป็นเคสไหนก็อย่างที่บอกค่ะ
คือเคสของก้อยละหนึ่งอันนี้คือตั้งแต่แรก
แล้วเมื่อวานที่มีเพิ่มเติมก็คือเคสของสารวัตรปู
ส่วนไอ้ข้อหาอื่นล่ะไอ้เรื่องประสงค์ต่อทรัพย์ไหม

ปกปิดความผิดอื่นยังอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐาน
เบื้องต้นเนี่ยก็ยังเชื่อว่าแอมน่าจะลงมือ
ลงมือก่อเหตุคนเดียวนะไม่ได้มีบุคคลอื่นร่วมด้วย
เพราะว่าอะไรแผนประทุศกรรม
แผนประทุศกรรมหรือว่าแผนการก่อการก่อนจะลงมือฆ่าเนี่ย
คือส่วนใหญ่แอมจะอาศัยความสนิทสนม
เป็นหลักเลยนะคะคุณผู้ชมคือรู้จักกันสนิทกัน
แล้วเรื่องที่แอมมีความรู้เรื่องการใช้สารไซยานาย
ไม่ได้เรียนมาทางด้านแพทย์นะไม่ได้เรียนวิทยาศาสตร์มาด้วย
แต่อันนี้มันต้องมีการตรวจสอบ
แบบเป็นการตรวจสอบเชิงลึกอีกทีหนึ่งค่ะ
เพราะว่าสายนายมันถือว่าเป็นวัตถุอันตราย
แล้วมันไม่ใช่มันไม่ได้เป็นมันไม่ได้เป็นยา
คุณผู้ชมอันนี้มันมีความสำคัญเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
แล้วเดี๋ยวขยายรายละเอียดเรื่องนี้นะ

เรื่องของสายนายนี่แหละฮะ

ที่จะชี้ชัดว่าแอมเนี่ยนะครับได้ฆ่าคนอย่างต่อเนื่องหลายศพหรือเปล่า
เบื้องต้นตำรวจยังไม่รู้แน่ชัดว่าแอมเอาไซยานายมาจากไหนนะ
แต่เบาะแสหนึ่งคือแอมเนี่ยมีพี่สาว

เป็นเพศสัตว์เปิดร้านขายยา
ไอ้ที่เมื่อวานก็ยังบอกอยู่เลยว่าจะไปค้นร้านขายยา

เดี๋ยวต้องฟังให้จบนะเพราะว่าตอนนี้มันไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้ว
ร้านขายยาไม่มีเพศัตว์ไม่ได้เป็น

ตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคเจ็ดครับ
ร่วมกับชุดสืบสวนสอบสวนภูทรจังหวัดราชบุรี
กับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนำหมายค้นนะครับเข้าตรวจสอบ

ในพื้นที่ตะบนวังเย็นอำเภอบางแพรจังหวัดราชบุรี
ซึ่งเป็นบ้านพักของนางแจงพี่สาวของ
นางนางสาวแอมนะครับ
จากการสังเกตพบว่าบริเวณโดยรอบพื้นที่บ้านพัก

แล้วก็ป้ายพื้นที่ส่วนบุคคลบุคคลภายนอก
ห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต

รวมไปถึงมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดตามจุดต่างรอบพื้นที่ด้วย

นอกจากนี้ยังมีพบยังมีการพบว่า
ประกอบธุรกิจทั้งการผลิตจำหน่ายเฟอร์นิเจอร์

มีห้องเช่าสิบห้องร้านนวดแผนไทย

ครับแล้วก็บ้านหลังนี้จริงแล้ว
ไม่ได้อยู่ที่นี่เป็นบ้านพี่สาว
อาศัยอยู่กับพี่น้องลูกหลานประมาณห้าคน
ส่วนแอมมาบ้างเป็นครั้งคราว
ครั้งสุดท้ายที่แอมมาบ้านหลังนี้คือสักสามปีที่แล้วได้ครับคุณผู้ชมครับ
ผลการตรวจค้นพบยาสมุนไพรหลายชนิดอยู่ในขวดโหล

แล้วก็แคปซูลที่บรรจุยาสมุนไพรจำนวนนึง
เนื่องจากนางแจงเนี่ยมีใบประกอบโรคศิลป์นะครับ
เคยทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี
สรุปคือก็ไม่ได้เป็นเพศรัชกร เนี่ย ไม่ไม่ไม่แค่ทำงานในโรงพยาบาล
ก็เหมือนแหมบางทีนะในต่างจังหวัดน่ะทำงานโรงพยาบาลเขาก็เรียกหมอแล้ว
สรุปอันนี้ยืนยันว่าไม่ใช่นะแล้วพี่สาวคนนี้คือเป็นพี่สาวต่างแม่ของแอมด้วย
ใช่เจ้าหน้าที่เนี่ยเก็บตัวอย่างของยาสมุนไพรบางส่วนไปตรวจสอบนะครับซึ่งมีความ
ซึ่งจะมีความเกี่ยวข้องกับสายนาย
หรือไม่นั้นต้องรอผลการพิสูจน์นะครับคุณผู้ชม
ส่วนที่ว่ามีการจำหน่ายยาต้านโควิดพันตำรวจเอกสามารถจันทรัตน์
ท่านผู้กำกับการสภ.บางแพเนี่ยนะครับเปิดเผยบอกว่านางแจงเนี่ย ได้แจกยาโควิดจริง
ผมไม่รู้ว่ายาโควิดคือยาต้านหรือว่ายาป้องกันหรืออะไรนะ
เขาใช้คำว่ายาโควิดแต่เป็นการแจกให้ชาวบ้านไม่มีการซื้อขาย
ไม่ใช่เพศรัชกรครับแต่เคยเป็นพยาบาลมาก่อน อ่า
ส่วนจะมีการจำหน่ายยาด้วยหรือไม่เนี่ยแล้วจะเป็นจุดรับส่งสายนายหรือเปล่าเนี่ย
ที่แอมเอาไปใช้กับเหยื่อเนี่ยก็ต้องตรวจสอบอีกเหมือนกัน
รวมไปถึงข้อมูลที่ว่าแอมรู้เรื่องการใช้สายนายได้อย่างไร
ต้องสอบปากคำจากพี่สาวนะครับ
ซึ่งตำรวจเชิญตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมแล้ว
เรื่องของสายนายเนี่ยคุณผู้ชมฮะพอเรานำเสนอข่าวไปแล้วบอกว่าอะไร
พี่สาวแอมทีแรกนึกว่าเป็นเพศรัชกร
ก็ไม่ได้เป็นแล้วมีร้านยาก็ไม่มี
แล้วคนก็กลัวว่าเฮ้ยสายนายมันมีขายตามร้านยาหรือเปล่า
เมื่อวานนี้สภาเพศรัชกรรมได้ออกจดหมายเปิดผนึกเลยครับ
บอกว่า โปรตาเซียมไซยานายรวมไปถึงโซเดียมไซยานาย
ไม่ใช่ยาคุณผู้ชม ฮะเป็นสารเคมีที่เป็นวัตถุอันตราย ค่ะ
ควบคุมโดยกรมโรงงานอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมครับ

ฉะนั้นที่มีข่าวออกมามันอาจจะทำให้เข้าใจผิดไปว่า
มีเพศรัชกรมาผัวพันกับคดีนี้
สภาเพศรัชกรรมก็เลยบอกว่า
ถ้ามีการสืบสวนแล้วพบว่ามีผู้ประกอบวิชาชีพเพศรัชกรรม
ไปเกี่ยวพันกับคดีนี้จริงนะ
ก็จะมีการพิจารณาโทษทางจรรยาบรรณอย่างเคร่งครัดนะครับ

ไม่ได้หาซื้อได้โดยทั่วไปนะครับ
มีบางอาชีพเท่านั้นบางอุตสาหกรรมเท่านั้นแหละ

มันไม่ใช่ว่าเข้าร้านขายยาซื้อสายนายหน่อย
มันไม่มีนะครับไม่มีขาย

แล้วเนี่ยคุณผู้ชมค่ะพอพูดถึงเรื่องไอ้พวกสารเคมีต่าง

ก็เป็นส่วนหนึ่งในการตรวจหลักฐาน
ร่วมกับทางตำรวจพิสูจน์หลักฐานภูทรภาคเจ็ดด้วยนะคะ

บอกว่าโอ๊ยดึกดื่นเราก็ไม่นอนเราก็ยังทำงานต่อเนื่อง
นี่ค่ะอาจารย์ออสวีรชัยพุทธวงศ์
อาจารย์ภาควิชาเคมีที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยนะคะ
บอกว่าพอได้รับมอบหมายจากตำรวจชุดคลี่คลายคดี
ให้ตรวจสอบหาสารเคมีจากวัตถุพยานกว่า สี่ร้อย ตัวอย่าง

เขาแพ็คใส่ถุงซิปซีลมา
ซิลมาอย่างดีเลยนะคะแล้วบอกเลยว่า

ทั้ง ยาบางส่วนที่พบในตู้เย็น

ทีนี้จากการตรวจวัตถุพยาน
ที่ได้จากการเอาไม้สวับหาสารเคมี

เชื่อไหมปรากฏว่าพอเอาไม้สวอปที่คอนโซลหน้ารถ
พวงมาลัยที่นั่งฝั่งคนขับ
แล้วนอกจากนี้ค่ะตำรวจก็ส่งพวกวัตถุหลักฐานกล่องพัสดุ
ที่ตรวจค้นได้จากบ้านพักของแอมแล้วก็พี่สาวที่นครปฐม
กล่องพัสดุนั้นส่งมาจากเมืองนอกนะ
จ่าหน้ากล่องน่ะเป็นชื่อของแอมมาส่งที่บ้าน
ก็เลยเอามาให้อาจารย์ออสตรวจสอบ
นี่ไงอาจารย์ออสก็เลยมีการโพสต์ว่าคุณแอมมีความรู้ด้านเคมีอย่างดี
บอกอีกทีที่เมื่อกี้คุยกันไปต้นรายการแล้วมันคืออะไร

คือยาพิษกับยาถอนพิษ
ไม่ใช่ยานะเดี๋ยวแค่เปรียบเทียบเฉย

เดี๋ยวสภาเพศรัชกรเขาจะมาดุผม

วัตถุพยานที่ได้จากการสวอป เช็ดตามรถยนต์นะฮะ
ซึ่งเป็นรถที่ ภรรยาแล้วก็สามีใช้ร่วมกันนะครับ
ผลการตรวจสอบก็เจอนะฮะบริเวณที่นั่งคนขับ

แต่ว่าใน ยี่สิบเจ็ด เนี่ย เมษา
ในช่วงเวลากลางคืนประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเศษ

ก็ได้นำวัตถุพยานอีกกลุ่มหนึ่งมาส่งกลางดึก
เท่าที่สอบถามจาก ทางตำรวจ
เขาบอกว่าเขายึดได้จากตู้กล่องปรายศนีย์ที่มีการสั่งซื้อ
แสดงว่าคุณแอมมีความรู้ทางเคมี
ถ้าเราไปค้นดูนะฮะสารตัวนี้ก็เป็นยาแก้พิษไซยาไนด์
แล้วเนี่ยเห็นไหมฟังอาจารย์ออส

ถ้าสมมุติเกิดว่าได้มีการสัมผัส
หรือว่าผสมสารภายในสถานที่ต่างนะ

ตรวจสอบจากเสื้อผ้าพวกของใช้ส่วนตัวต่างนั่นแหละแต่
แต่จะต้องใช้พวกเครื่องมือที่มันทันสมัย

ก็อาจารย์ออสบอกว่าน่าจะได้ผลเนี่ย

แล้วนอกจากวัตถุต่าง
วัตถุพยานต่างที่เก็บได้จากบ้านแอมแล้วนะ

จากทางตำรวจสพดอนตูมที่นครปฐม
ให้ตรวจหาสารเคมีจากวัตถุหลักฐานต่าง

ออสก็เป็นเหยื่อของแอมที่เสียชีวิตที่บ้านพักปีหก๕
ลักษณะคือครูออสน้ำลายฟูมปาก

ครูออสเนี่ยก็น่าจะโดนวางยา

อันนี้อาจารย์ออสก็ต้องตรวจสอบด้วยเหมือนกันนะคะ

ไอ้เกร็ดเกร็ดนั้นน่ะ มันมีรสชาติไหม อืม อืม

เวลาไปใส่ในอะไรให้ใครกินแล้ว

ผมไม่ได้กล่าวหาใครนะเนี่ย

พอกินเข้าไปแล้วมันจะมีรสชาติไหมหรือมันจะยังไงไหม
เบิร์ดพี่น้ำแข็งเคยดูการ์ตูนเรื่องโคนันไหม

ในการลอบวางยานะ ลอบลอบสังหารอะ อ๋อ โอ้โห
คือตอนนี้ตำรวจไปถึงไหนแล้วคุณผู้ชม

และตำรวจอาจจะทำให้เชื่อได้แล้วว่า
ตำรวจนะครับทำให้เชื่อได้แล้วว่าไอ้คนตายเนี่ยตายจากสายนาย

มันจะมีจุดหนึ่งที่คนติดตามข่าวอาจจะสะดุดกึ๊กเลยนะ

โอ้โหเมื่อวานเมื่อวานแฮสแท็กอะไรนะ
ป่วยจิตก็มา อะไรก็มามาเต็มเลยเออ

ถ้าสมมุติเกิดว่าป่วยจิตแล้วมันเป็นเหตุให้บรรเทาโทษไหม

ทนายแอมบอกอีกอย่างหนึ่งนะ
แต่ก่อนอื่นคุณผู้ชมเอาข้อมูลจากอธิบดีกรมราชทัณฑ์ก่อน

นายอายุสินทบพันธ์ครับบอกว่าจากการตรวจสอบประวัติแอม
แอมเคยเข้ารับการรักษาโรคทางจิตเวช
ที่สถาบันกรยาราชนครินทร์เมื่อห้าปีก่อน
แต่ขาดการรักษาอย่างต่อเนื่องมาสองปีครับ
แต่เรื่องรายละเอียดในการรักษาตอนนั้นเนี่ย ยังไม่แน่ชัดคุณผู้ชม

ทางอธิบดีกรมราชทัณฑ์บอกต้องถามโรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งให้มันชัวร์
แต่เบื้องต้นเนี่ยโรงพยาบาลราชธรรมส่งจิตแพทย์เข้าไปตรวจดูอาการว่า
ป่วยถ้าป่วยนะป่วยอยู่ในขั้นไหนจะได้ทำการรักษา
ส่วนรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานครับ
บอกว่าแม้จะ แม้จะมีอาการป่วยจิตของแอมเนี่ยนะจะมีจริงหรือไม่จริงเนี่ย
เรื่องหนึ่งแต่ไม่ได้ส่งผลต่อรูปคดี แม้ว่าจะมีประวัติการป่วยเป็นผู้ป่วยจิตเวช
แต่หากหลักฐานพยานชี้ชัดว่าทำผิดจริงก็เอาผิดได้จริง
เขาว่าป่วยจิตเนี่ยเขาไม่ได้ป่วยถึงขนาดที่เขาไม่รู้ตัวเลย
นะครับเพราะฉะนั้นการกระทำเนี่ยนะครับ จะต้องไม่รู้ตัว
แต่นี่เขารู้หมดแล้วเขาวางแผนด้วยซ้ำ
เขารู้ทุกขณะที่เขาทำนะครับนะเพราะฉะนั้นเอ่อ
มันก็เหมือนฆาตกรที่ทำอย่างต่อเนื่องทำทำประจำทำซ้ำนะครับ
นะแล้ว เขารู้มูลเหตุจูงใจเขารู้ว่าเขาทำเพื่ออะไร
เขาทำเพื่อเขาไม่ต้องไปชดใช้เงิน มาถึงช่วงพีคแล้วคุณผู้ชมยัง
ที่เราสงสัยกันอยู่แอมป่วยจิตจริงเปล่า แอมป่วยจิตจริงหรือเปล่า อ่า
เนี่ยไม่แน่ใจแต่ทนายความของแอมปฏิเสธข่าวนี้นะ
บอกว่าแอมไม่ได้ป่วยทางจิตแล้วก็ไม่ได้เคยเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล
อ้าวนี่มันขัดกับข้อมูลจากอธิบดีกรมราชทัณฑ์นะ ทนายธันนิชาเนี่ยฮะ ค่ะ
คุณผู้ชมฮะ ทนายธันนิชาบอก แอมไม่ได้ป่วยจิต
คนที่ป่วยทางจิตคือก้อย ก้อยที่เสียชีวิตที่ท่าน้ำอะ อ้าว
แล้วหลังจากนี้ ทนายของแอมบอกว่าจะพิจารณาฟ้องบุคคลที่ปล่อยข่าวว่าแอมป่วยจิตด้วยครับ
แต่เอาจริงนะคุณผู้ชมเติมให้นิดนึงค่ะเรื่องนี้เนี่ย
คือการที่คนก็คิดว่าเอ๊ะถ้าสมมติเกิดว่ามีปัญหาทางจิตแล้วไม่ต้องรับโทษตามกฎหมาย
ใช่หรือเปล่าคือมันต้องดูนะมันต้องดูว่าตอนที่ทำผิดนั่นน่ะ
การกระทำนั้นเนี่ยณขณะที่ทำเนี่ยคือเขารู้ผิดชอบชั่วดีไหม
หรือตอนที่ทำนั้นอาการนั้นมันเป็นอาการที่เกิดจากอาการเจ็บป่วยหรือเปล่า
อันนี้มันสำคัญนะทีนี้คุณผู้ชมแล้วมันมีโรคแบบจิตเพศ
ที่มันเป็นหนักมากอย่างแบบพวกแบบสมองเสื่อม อะไรพวกอย่างเงี้ย ครับ
อันนี้ค่ะถือว่าเป็นหนักจริงๆแต่ถ้าเกิดว่าเป็นโรคทางจิตเวชที่ส่วนใหญ่เป็น
อย่างเช่นอะไรบ้างพวกแบบวิตกกังวลซึมเศร้า
ถ้าอย่างนี้จะมาเอาเป็นเหตุในการบรรเทาโทษหรือว่าลดโทษอันนี้ไม่ได้นะ
ชักชวนพาไปกินข้าวพาไปทำบุญอันนี้น่ะ
มันเป็นอาการของคนผู้ป่วยจิตเวทหรือเปล่าล่ะผมว่าเราท่านก็ตอบกันได้

มันต้อง รอการ พิสูจน์แหละว่า ป่วยจิตจริงหรือเปล่าแต่ว่าที่เรานำเสนอคือต้องรอถูกต้อง เอออ้าว
ข้อเท็จจริงแล้วก็หลักฐานต่างๆภาพจาก วงจรปิดให้ดูว่าอืม
เนี่ยไปกับก้อยนะไปกับคนนั้นคนนี้นะ